ข่าวหนึ่งบ้างนะคะเขาบอกว่าคู่จิ้นลวงโลกนะนะ

แต่ว่าล่าสุดนั้นสาวบีก็ยืนยันว่าเออ love love กันดียังรักกันอยู่ค่ะ
เพราะว่ากับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนะตอนนี้ก็ถ่ายละครเรื่องใหม่ด้วยกันอยู่
หลังจากที่ปฏิเสธเรื่องคู่จิ้นไปแล้วนะคะ
แล้วก็พอเมื่อเราถามถึงความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นคู่จริง
สาวบีตอบแบบรับแบบแบ่งสู้นะว่าเออก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะพี่
ขอตอบแค่นะตอนนี้ว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะ
มีค่ะเห็นค่ะก็ยืนยันค่ะว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะ
คือถ้าถ้าเกิด

จะแบบไม่ยุ่งก็ชัดเจนไปเลย
จิ้นแล้วมาหลอกลวงคนดูหรืออะไรอย่างนี้
ก็ไม่จริงมันก็เป็นการจิ้นของการทำงานมากกว่า
แต่เราก็จะไม่มาเฟคอะค่ะ
คือชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบประมาณนั้นค่ะ

พี่ชายน้องชายพี่สาวมากกว่า

อย่างฟิล์มนี่ถ้าไม่ใช่สเปค
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะน่ารักขนาดนั้นใช่ไหม

ไม่กล้าตอบอะไรทั้งนั้นเกิดวันหนึ่งอ้าว

เนี่ยพี่บีเจ้าเสน่ห์ก็ตอบแบบนี้
เราจะไม่ให้เรามีความหวังว่าได้ยังไงนะคะ

ไม่จริงนะคะหลายคู่ก็โดนพาดพิงไปเหมือนกันนะคะรวมไปถึงคู่ของพี่บีกับฟิล์ม ยืนยันว่าไม่